นับตั้งแต่กลุ่มฮามาสค่ะบุกเข้ามาในอิสราเอล
จับตัวประกันชาวต่างชาติและชาวอิสราเอลไปกว่า สองร้อย คน
แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าตัวประกันถูกจับไว้ที่ใดบ้าง
แต่จากการคาดการณ์ด้วยการวิเคราะห์ผ่านภาพถ่าย คาดว่า
ตัวประกันคนไทยทั้งหมด สิบเจ็ด คน บางส่วนอาจถูกจับตัวขังไว้ใต้อุโมงค์ลับ
ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ใต้ดินฉนวนกาซา
สอดคล้องกับที่โฆษกของฮามาสแถลงการผ่านเทเลแกรม
ว่าพวกเขาซ่อนตัวประกันหลายสิบคนเอาไว้ในสถานที่ปลอดภัย
โดยเป็นอุโมงค์ลับใต้ดินแห่งหนึ่ง จากจำนวนกว่าพันอุโมงค์ที่อยู่ใต้ฉนวนกาซา
ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ากลุ่มฮามาสใช้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินนี้
ในการเดินทางไปไหนมาไหนและใช้เป็นที่สะสมอาวุธ
ซึ่งอุโมงค์ใต้ดินที่ว่านี้ค่ะ แม้กองทัพอิสราเอลจะเคยส่งทหารเข้าไปทำลายลงบ้าง
แต่ส่วนใหญ่ของอุโมงค์ใต้ดินยังคงใช้งานได้อยู่จนถึงปัจจุบัน
ซึ่งล่าสุดค่ะกลุ่มฮามาสได้ปล่อยคลิปแรก
ของหนึ่งในตัวประกัน ซึ่งเป็นหญิงสาวที่ถูกจับจากเทศกาลดนตรีในอิสราเอล
โดยอ้างว่าได้ดูแลตัวประกันอย่างดีและอยู่ในฐานะแขกของฮามาส
และจะปล่อยตัวประกันก็ต่อเมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวย
ביד, לקחו אותי לעזה, ניתחו אותי ביד פה בבית חולים שלוש שעות, דואגים לי, מטפלים בי, נותנים לי תרופות, הכל בסדר. אני רק מבקשת שיחזירו אותי הביתה כמה שיותר מהר, למשפחה שלי, להורים שלי, לאחים שלי. בבקשה תוציאו אותנו מפה כמה שיותר מהר.
ขณะที่สถานการณ์ล่าสุดค่ะ อิสราเอลยังคงเดินหน้าถล่มไม่ยั้ง
เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ เพื่อถล่มโครงข่ายอุโมงค์ของกลุ่มฮามาส
ซึ่งโฆษกของฝ่ายติดอาวุธกลุ่มฮามาสอ้างว่าทำ
ให้ตัวประกันที่ถูกจับไว้ ยี่สิบสอง คน เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอล